ประเด็นดราม่าเรื่องนี้ก็ยังตามกันต่อ
กรณีอดีตนางงามอดีตนักร้องโพสต์ภาพ
ที่ได้เลื่อนขั้นติดชั้นยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิง
หลังจากที่ได้รับราชการมาสี่ปีนะคะ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ

มันคือเส้นทางฟาสระดับดาวใช่หรือเปล่า
ใช้เวลา สามสี่ ปีบางคนบอกว่าตัวช้างยังเรียกพี่
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงหลักสูตรกอศว่าอาจจะมีการใช้เส้นสายเลื่อนตำแหน่งนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสั่นสะเทือนวงการนะคะจนต้นสังกัดออกมายืนยันว่าการเลื่อนขั้นของผู้กองแคท
เป็นไปตามกฎของกตรว่าด้วยวิธีการแต่งตั้งยศ แต่คุณผู้ชมคะ ปรากฏว่าหลังจากที่มีประเด็นนี้ออกมา
นะคะก็เจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวค่ะเริ่มต้นด้วยการลบภาพถ่ายครอบครัวที่โพสต์มาแล้วก็กลายเป็นประเด็นเนี่ยนะคะ
เป็นภาพตอนที่ให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศให้
ซึ่งเป็นโพสต์ตั้งต้นนะคะแล้วก็โพสต์ข้อความขอโทษ

ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะโพสต์อวดอ้างให้กระทบจิตใจฝ่ายใด

และขอโอกาสจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มความสามารถ
นี่คือโพสต์ล่าสุดนะคะโพสต์เดิมลบไปแล้ว
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีต

ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ค่ะบอกว่าหลักสูตรกอศเกิดมานานแล้ว
ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ยุคผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนไหน
แต่เท่าที่รู้เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแต่อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้
แล้วหลักสูตรนี้ก็มีหลักเกณฑ์ที่กำหนดอยู่ไม่ใช่ใครก็ได้
ส่วนประเด็นที่มีการพุ่งเป้ามองว่าหลักสูตรนี้เกิดในยุคของตนเอง
นั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามีการเซ็นรับรองแก้ไขรายละเอียด

อย่างเช่นชื่อระยะเวลาการอบรมจำนวนวิชาการอบรม
ซึ่งก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอยู่เรื่อยอยู่แล้ว
ประเด็นที่หลายคนมองว่าหลักสูตรนี้เป็นช่องโหว
ในการเป็นเส้นทางเข้ามารับราชการตำรวจหรือไม่
อันนี้ท่านบอกว่าต้องไปดูที่ผู้ออกข้อบังคับ
หรือหลักเกณฑ์ต่างๆ แต่อยากให้มองที่จุดประสงค์ที่ดีมากกว่าค่ะ พวกที่ไม่ใช่นักเรียนนายร้อยมาจากตรงนี้นะเพราะฉะนั้น หลักสูตรพวกนี้มีมาห้าสิบกว่าปีแล้ว อืมไม่ใช่ยุคผมผมไม่ได้เป็นคนตั้งผม